คุณผู้ชมคะจะบอกว่า ยี่สิบสี่ มีนาคม
ต้องบอกว่าชาวไทยตื่นตัวกับเรื่องของการจะออกมา

เพราะว่าเราว่างเว้นเรื่องของการเลือกตั้ง

หรือคนที่มีสิทธิ์ที่จะไปเลือกตั้งครั้งแรก
ปีนี้ก็ แปดจุดสาม ล้านคนเยอะเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูกันหน่อยนะคะ

คนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันมากน้อยแค่ไหน

การใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์

ในการแสดงออกถึงเจตนารมณ์ของประชาชน

ที่จะมอบความไว้วางใจให้ตัวแทนปวงชน

ประเทศไทยมีการเลือกตั้งมากกว่า ยี่สิบ ครั้ง
นับจากเปลี่ยนแปลงการปกครองปี สองพัน
คนไทยก็ตื่นตัวออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ไทยรัฐทีวีย้อนให้ดูสถิติการเลือกตั้ง

ซึ่งมีการเลือกตั้งทั่วไปเกิดขึ้น เจ็ดถึงแปด ครั้ง
คนไทยออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพิ่มขึ้นทุกครั้ง

ที่มีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกมาใช้สิทธิ์ร้อยละเจ็ดสิบห้า
มาถึงการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้า
มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณ ห้าสิบเอ็ด ล้านคน
ถามว่าทั้งหมดนี้จะออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากน้อยแค่ไหน
มีปัจจัยหลายประการที่อาจส่งผล
ทั้งการขยายเวลาลงคะแนนเลือกตั้งเป็น เก้า ชั่วโมง

และปิดหีบในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา
จากเดิมจะปิดหีบในเวลา สิบห้า นาฬิกา
รวมทั้งประเทศไทยห่างหายจากการเลือกตั้งมาเป็นเวลานานร่วม แปด ปี
ทางกรกตตั้งเป้าว่าเลือกตั้งปี สองพันห้า
จะรณรงค์ให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ออกมาใช้สิทธิ์ร้อยละแปดสิบหรือประมาณสี่สิบล้านเสียง
นั่นหมายถึงจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสูงที่สุดเป็นประวัติการ